เราจะฝ่าวิกฤตโควิดไปด้วยกัน
กับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
และวันนี้นะฮะเราก็มีร้านเด็ดมาแนะนำให้คุณผู้ชมด้วย

เป็นร้านไหนอย่างไรอะไรครับคุณอริยา
วันนี้นะมาเป็นสวนเลย

ค่ะบักส้มโอนี่คือสวนส้มโอเยี่ยมวารีค่ะ
ที่สวนเนี่ยนะเขามีส้มโอลูกแบบใหญ่
แล้วดูสีสิพี่บุ๊คคือหวานฉ่ำ
ที่นี่นะเขาไม่ใช้สารเคมีเลย
แล้วก็ให้ลูกค้าเข้าไปเดินชิวได้ถ่ายรูป

ดูจากช่องทางที่เราขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะคะ
ส่วนหลายคนบอกว่าเดี๋ยวจดไม่ทัน
อยากจะสั่งมาทานรวมไปถึงคุณผู้ชม

ช่วยโปรโมทร้านของท่านนะฮะ
ก็สามารถเข้าไปดูกติกาได้เลยนะครับ

ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวพวกเราจะช่วยรีวิว

ฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
อย่าลืมนะฟรีฟรีค่ะ
แล้วเราก็จะจับมือก้าวข้ามผ่านช่วงเวลายากลำบากนี้ไปด้วยกันนะคะ

บางพื้นที่ที่มีข้อห้ามไว้